เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดพยาวชาวบ้าน

ชาวบ้านเขาแห่แหนกันไปกราบไหว้
ไปขอพรจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ชอบครับชอบชอบไปที่พยาวนะฮะ
ที่นี่มีแต่ของดีทั้งนั้นเลยทีเดียว

นี่คือบรรยากาศที่สาราอนุรักษ์ไม้โบราณ
ที่วัดบ้านแม่กาห้วยเคียนหมู่๒
ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

จุดทูบเทียนกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทอง

ขนาดใหญ่เนี่ย สามถึงห้า คนโอบ
แต่ละท่อนโอ้โหมีอายุหลายร้อยปี
แล้วความยาวแต่ละท่อนไม่ธรรมดา

แล้วก็เป็นต้นตะเคียนที่ชาวบ้านตะบนแม่กาเนี่ย

หลังจากที่ขุดพบต้นตะเคียนทองในลำคลองบ้านแม่กานั่นเอง
หลังจากนั้นโอ้โหชาวบ้านในพื้นที่และนอกพื้นที่
คือในระแวกนั้นแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะ
ก็แวะเวียนมาขอโชคกันมากมาย
วิธีการทำยังไงอันนี้เชื่อว่าหลายคนรู้ดี
เจ้าแม่ใบตองก็รู้ดีเหมือนกัน
ก็คืออย่างแรกต้องใช้แป้ง
มารูปคำถูไถต้นตะเคียน
ถูจนกว่า ถูจนกว่า ถูจนกว่า
นิ้วจะพองฮะ ไม่ต้องขนาดนั้นค่ะคุณ
บางคนก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายถ่ายถ่ายซูมซูมถ่าย
คิว อาร์โค้ด ที่บริเวณไม้ต้นตะเคียน มีเหรอคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความเชื่อเห็นไหมคุณ
สบงสบายมาแก้บงแก้บนเยอะแยะมากมาย
เพราะเขาเชื่อว่ามีคนที่ได้โชคได้ลาบจากที่นี่

ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย